สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
กรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศเตือน สิบ จังหวัดเดิมให้เป็นพื้นที่ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและคลื่นสูงนะคะ
ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่เน้นชายฝั่งทั้งภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกค่ะ
พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันที่ต้องระมัดระวังฝนตกหนักคือระนองกระบี่พังงาตรังภูเก็ตและสตูล
ส่วนพื้นที่ชายทะเลในพื้นที่ตะวันออกคือจังหวัดระยองจันทบุรีตราด
พื้นที่เหล่านี้นะคะย้ำค่ะระวังอันตรายจากฝนตกหนักคลื่นลมแรงไปจนถึงช่วงวันจันทร์หน้า
พื้นที่ริมทะเลจุดที่มีคลื่นสูงสามารถสูงได้มากกว่าสามเมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเด็ดขาด
ส่วนพื้นที่ลุ่มต่ำใกล้ทางน้ำไหลผ่านต้องระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ทั้งหมดนี้เกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงมีกำลังแรงพัดปกคลุมทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
ทำให้ฝนส่วนใหญ่ยังกองอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งทั้งภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ทั่วไทยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
ภาพรวมฝนเกือบทุกภาคลดลง ยกเว้นภาคใต้ฝั่งอันดามันที่ยังมีฝนสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ค่ะ
หลังจากที่ฝนน้อยลงอุณหภูมิดีตัวสูงขึ้น
ค่าอุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส
ร้อนที่สุดในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ส่วนดัชนีความร้อนอาจจะสูงมากกว่า สี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงนี้อากาศร้อนจัดตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงบ่าย๓
หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งและจิบน้ำบ่อยๆนะคะ The weather is very hot from noon to three p m. Avoid outdoor activities and sip water.